แม่ทำยังไงกอดลูกให้แน่นที่สุดครับ

ควันมันไปข้างโน้นแล้วอะ
มีมากแล้วผมก็มีค่ะ

นี่คือตอนที่ลำเลียงนะครับ

ส่วนคุณแม่กับลูกกระโดดลงมาแล้วครับ

กระโดดหนีตายจากชั้นสองลงมาชั้นล่าง

ทาวน์เฮาส์หลังนี้อยู่ที่

เอาระดมรถดับเพลิงมาฉีดฉีดฉีดฉีดนะครับ

ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงไฟดับครับ

มีตัวเธอสามีลูกสาวแล้วก็หลานชาย
วันอายุยี่สิบวันเองครับ

หน้าบ้านรีบวิ่งลงมาดู
เห็นไฟเนี่ยกำลังลุกไหม้ที่แผงไฟเลย

กับสามีเนี่ยหนีออกมาได้ก่อน

ติดอยู่ชั้นสองลงมาไม่ได้ลงมาไม่ทัน

ลูกสาวตัดสินใจกอดลูกเอาไว้แนบอก
ให้แน่นที่สุดแล้วกระโดดลงจากชั้นสอง

ทะลุหลังคาโรงรถลงมาชั้นล่าง

จากนั้นรีบบอกเจ้าหน้าที่บอกมีหมาด้วยนะ
ในบ้านมีหมาสิบตัวคุณผู้ชม
กู้ภัยเจ้าหน้าที่ดับเพลิง

น่าจะไฟฟ้ารัดวงจรโอ้เป็นสีนี้หมดเลยฮะ
ตายแล้ว

หน้าบ้านชั้นล่างเหรอชั้นล่าง

อยู่ข้างบนนอนอยู่ค่ะสามคนแต่เด็กทารกหนึ่งคนเป็นสี่คน
ไม่เป็นไรมั้งคะ อ๋อแล้วก็มีเด็ก

ครับแล้วมีหมาอยู่กี่ตัว
แผงไฟที่ระเบิดก็น่าจะลัดวงจรใช่ไหม นี่แหละครับ
คุณผู้ชมครับ ความสูญเสียอาจจะไม่เกิดขึ้นกับนะครับมนุษย์แต่ว่าหมาตายไปห้าตัว พยายามและพยายามที่สุดแล้วนะครับแต่ช่วยได้เท่านี้แหละฮะ เท่าที่มันเดินเดินอยู่นี่แหละครับ อืมค่ะ อืม